ภาพจากกล้องวงจรปิดครับจับภาพผู้ชายคนหนึ่งฮะ
เดินมาแบบนี้ครับแถวแถวย่านจรัญสนิทวงศ์กรุงเทพ
มหานครครับผู้ชายคนนี้รูปร่างจะผอมๆสูงๆหน่อยครับ
สิ่งที่เขาทำคือใช้ก้อนอิฐปาใส่รถชาวบ้าน ปาใส่บ้าน อืม
ของคนอื่นผู้เสียหายกว่าสิบรายครับยังจับไม่ได้นะครับ
ต้องเอามาเล่าเอามาเตือนนะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะไป
โผล่ที่ไหนนี่นี่ปลาแล้วฮะ นั่นสิครับหยิบก้อนหินได้ปั๊บปาปุ๊บ ทำทำไมเนี่ย
ไปที่ซอยดังกล่าวที่จุดเกิดเหตุนะฮะได้ไปเจอกับเจ้าของ
ร้านทำผมแล้วเป็นเจ้าของรถยนต์สีดำเป็นรถคันที่ถูกปาหิน
มีกระจกแตกด้วยนี่ฮะสภาพ ถ้าเป็นรถเราเจอแบบนี้ แล้วไปเปิดดูวงจรปิดอ๋อ ฝีมือของผู้ชายคนเมื่อกี้เหรอเนี่ย มันทั้งเจ็บทั้งแค้นนะฮะ ปวดใจเลยนะ
คุณนัทพรอายุห้าสิบสี่ปีครับเธอเล่าให้ฟังบอกว่า

มีผู้ชายคนหนึ่งคล้ายจะเป็นชายเร่ร่อนหรือเปล่า
เดินอยู่ตามถนนแล้วหยิบหินข้างทาง
ก้มหยิบได้ปั๊บปลาใส่รถปลาใส่บ้านของชาวบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วชาวบ้านเกือบทั้งซอยเดือดร้อนครับหวาดภาวะกันไปหมด
แจ้งตำรวจในท้องที่หลายครั้งได้คำตอบว่า
เขาเป็นชายเร่ร่อนอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งตามจับยาก
ตำรวจบอกว่า เดี๋ยวจะดูให้
ชาวบ้านก็เลยบอกจับให้ด้วยได้ไหม

แล้วคุณตำรวจบอกว่าเขาเป็นชายเล่ร่อน
อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอาจจะตามตัวยากจับยาก
อ้าวแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงแล้วใครต้องเป็นคนจับอะเนี่ย
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้โดยเร็ว
ก่อนหน้านั้นมีการทำร้ายเด็กนักเรียน
สิ่งต่างเหล่านี้ที่ชาวบ้านพบเจอ
เลยอยากจะฝากบอกเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ครับ

จับกลุ่มทันทีจับกลุ่มให้ไว
ก่อนที่มันจะเสียหายรุนแรงและหนักกว่านี้ครับ
ชายเล่ร่อน มาเดินตามถนน
อยู่ก็มาโยนหินใส่รถนะคะ
แล้วก็ตรงไหนที่มีกระจกโยนหมดเลย
โยนใส่ ไม่ว่าบ้านเรือนรถยนต์
โดนทั้งซอยเลยวันนั้นค่ะที่ไปแจ้งความ
คนนี้เป็นเจ้าของร้านทำผมและเจ้าของรถเก๋งสีดำ

กระจกหน้าร้านแตกเสียหายครับ นายชยาดิตอายุห้าสิบสี่ปี
เล่าให้กับนักข่าวฟังนี่นะฮะกระจกตรงนี้ที่แตก
ก็ต้องเอาอย่างอื่นมาแปะเอาไว้ก่อนฮะ
เอามาปิดเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันอันตราย
มารู้เรื่องตอนเช้าครับว่าผู้ชายคนนั้น
เขาหยิบก้อนหินมาปลาใส่กระจกหน้าร้านจนแตก
เขาไม่เคยเห็นผู้ชายคนนั้นมาก่อนด้วย
ความเสียหายตัวเลขเบื้องต้นประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทครับ
ผู้เสียหายไปแจ้งตำรวจแล้วที่สนบางกอกน้อย
แต่ถ้าหากว่าคนก่อเหตุเป็นชายเร่ร่อนสติไม่ดี
เอาจริงพี่เขาก็บอกว่าก็พอจะเข้าใจ
ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวนะแต่ทำยังไง
ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกได้หรือเปล่าล่ะ
ฝากคุณตำรวจด้วยครับและถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจง
เดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปฮะคุณตำรวจในพื้นที่ว่ายังไง